ที่มีตัวเอกในเกมเป็นแก๊งอาทยากรอย่างหนัก
ก็เลยเรียนแบบพฤติกรรมด้วยการไปก่อเหตุ
ขโมยรถถึงสองคันรวดในคืนเดียว
ขณะที่เพื่อนของผู้ก่อเหตุอ้างว่าผู้ก่อเหตุนั้น

ตำรวจสนพญาไทยลงพื้นที่เกิดเหตุทันที
หลังได้รับแจ้งว่ามีผู้ก่อเหตุขโมยรถยนต์
ที่มาจอดส่งของบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
ริมถนนเพชรบุรีซอยสี่เขตพญาไท
โดยพบรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุจอดอยู่หนึ่งคัน
จึงได้ขยายผลจนทราบว่าเป็นรถจักรยานยนต์
ที่ถูกขโมยมาจากบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
ปากซอยประชาสงเคราะห์สิบสี่เขตดินแดง
แกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิดของเจ้าหน้าที่พบว่า
ก่อนเกิดเหตุคนร้ายเดินอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ

แล้วเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายจอดอยู่
จากนั้นได้ขี่หลบหนีไปทางโค้งพร้อมพันธุ์
ผ่านถนนประชาสงเคราะห์และไปจอดตรงหน้าร้านสะดวกซื้อ
สาขาอุรุพงศ์ถนนเพชรบุรีซอยสี่
ระหว่างนั้นคนร้ายเห็นรถกระบะส่งอาหารแช่แข็ง
จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อโดยไม่ได้ดับเครื่องยนต์
ฉวยโอกาสขึ้นรถแล้วขับหลบหนีไป
จากนั้นก็ไปจอดรถทิ้งไว้ย่านตลาดโบเบ

ใกล้กับจุดที่ขโมยรถจักรยานยนต์ตอนแรก
นายอภินันสร้อยจิตอายุหกสิบเอ็ดปี
เจ้าของรถกระบะไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้น
เพราะปกติจะสตาร์ทรถทิ้งไว้
เพื่อให้ทำความเย็นแต่กลับถูกขโมยไปต่อหน้าต่อตา
ก็ยกของไปรังแรกรังเดียว
พอเดินกลับออกมารถหายไปแล้ว ครับ
เราเห็นตัวคนร้าย ไม่ไม่เห็นตัวคนร้ายเลย ไม่ไม่เห็นไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเลย ก็ตกใจครับเพราะ ตอนนั้นตกใจเลยไหม

ของอยู่ในรถต้องเยอะครับต้องบางทีก็ต้องสตาร์ทเครื่องไว้ครับ
ว่าเป็นรถรถเย็น
มันมันเกี่ยวกันใช่ไหมว่าเราต้องสตาร์ทรถไว้ ครับครับ
ต้องเกี่ยว กันนะ ต้องต้องเปิดไว้ตลอดอุณหภูมิในห้องถึงจะเย็น
หลังเกิดเหตุตำรวจได้เร่งติดตามคนร้าย

โดยสารภาพว่าที่ก่อเหตุเพียงต้องการเลียนแบบ
โอ้น่าสนุก น่าสนุก เล่นเกม คิดคิดคิดว่าเกมแบบมันเป็นเก
มอะไรรู้ไหม เกม จี ที เอ จี ที เอ เกมแบบไหนที่แบบ จี ที เอ อะ
อ๋อลักษณะของเกมมันเป็นอย่างนั้นเหรอ ยังไงแบบไหนเล่าเล่าให้ฟังหน่อยยังคือแบบเหมือน

สถิตได้สถิต ก็คืออาศัยรถคันไหนที่เสียบกุญแจทิ้งไว้ แล้วก็ขับของเขาไปเลย เสร็จแล้วก็ไปพอไปถึงไหนก็ไปเปลี่ยนคันใหม่อีก ครับ ครับ ครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่า
ผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมติดเกมมาก่อน
และเคยรักษาตัวอาการทางจิตมาหนึ่งปี
ก่อนเกิดเหตุเขาได้ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อมาหาญาติ
จากนั้นก็ได้นั่งแท็กซี่มาสังสรรค์กับเพื่อนย่านดินแดง
ซึ่งขณะนี้ตำรวจยังไม่แจ้งข้อกล่าวหา
เนื่องจากต้องรอญาตินำหลักฐานการรักษาตัว
เกี่ยวกับอาการทางจิตมาแสดง
และได้ฝากเตือนผู้ใช้รถที่มักเสียบกุญแจ

อาจสูญเสียทรัพย์สินไปโดยไม่ใช่แค่การเลียนแบบเกม
เหมือนกับเหตุการณ์นี้ ปิยชาติคงถิ่น ทีมข่าวไทยรัฐทีวี